สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีครับ

กลับครับผมแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับมา

มีอีกโอ้โหที่นั่นเหมือนเมืองไทยย้ายไปเลย ผู้จัดของดิฉันน้องจ๋าก็ไป ไปหมดของจ๋าพี่เปิ้ลนะฮะพี่พี่ชาลี เพชร เหมือนญี่เหรอฮะ อืม โอ้นี่ลา ไปพร้อมกันสามคนเลย
เป็นประตูน้ำ ขออนุญาตรายงานบอสแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายงานอะไรคะพี่ รายงานว่า รายงานบอสครับ ว่าเออเขา

พึ่งคนอื่น ทั้งนั้นเลยค่ะหญ้าแฝกต่างๆ คือพื้นที่แต่ละที่นี่ไม่เหมือนกัน ที่ได้มีโอกาสได้ไปหลายที่ ใช่ค่ะ ฝาย โครงการแกล้งดงแกล้งดิน ครับ เรื่องป่าไม้ก็เหมือนกันเนาะ มีสร้างแบบบุก ในเรื่องของป่าไม้เพื่อให้มีน้ำอะไรเงี้ยคือสิ่งที่ในหลวงทำหนูรู้สึกว่ามันเป็น อยู่อย่างยั่งยืนอะคือไม่ได้ไม่ได้แบบ
ในระยะยาวคือไม่ใช่แบบแป๊บๆแล้วจบไปทุกอย่างต้องอยู่แล้ว ต่อ อยู่ต่อไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับผม นะฮะ ถูกต้อง มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะอัปเดตเรื่องของอุณหภูมิหน่อย กรมอุตุบอกว่าไทยเนี่ย ได้ไปได้ไปเขาว่าอย่างงี้กรมอุตุชี้ไทยจะเริ่มหนาวกลางเดือนธันวาคมค่ะชอบอยากหนาว
ก็นี่ หนาวแต่แบบไม่ได้หนาวต่อเนื่องนะ จะมาเป็นไงอะ
เป็นระลอกระลอก อ๋อวันนี้วันที่แปดยังไม่กลาง
ยังค่ะพี่เขาบอกว่าช่วงประมาณกลางเดือน
บอกว่านายวัญชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่า
ช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ทุกจังหวัดในประเทศไทย
จะได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น
ระลอกแรกจากความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีน
หรือว่าลมหนาวจากจีนจะแผ่ลงมาค่ะทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงกว่าปกติ
อย่างรวดเร็ว สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ
แล้วก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย
ไปจนถึงกลางเดือนกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบแน่ยาว
เขาว่าอย่างนั้นเลยโดยอุณหภูมิถูกค่ะ
แต่ไม่ได้มาเป็นแบบยาวนะ มาเป็นระลอก มาเป็นห่วง

หกโมงเช้า โอ้ยแม่คุณเลย

เมื่อเช้าหนาวนะพี่ตอนออกมาจากนี่หนูไปใส่บาทเมื่อเช้านี้หนาวนะ
อ๋อใช่ใช่ประมาณยี่สิบสี่ อ๋อ
ตอนนี้ก็เย็นแล้ว บางทีพี่เห็นพระท่านมารับบาตรแล้วท่านต้องเดินเท้าเปล่า
พี่มีความรู้สึกอยากให้ท่านใส่รองเท้าจังเลยอะ
เป็นไอ้นี่เนาะ ไม่ได้ไม่ได้นะ
เขาบอกว่าอากาศที่จะหนาวที่สุดเนี่ยคือเชียงรายค่ะ
อุณหภูมิจะประมาณ สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส
แต่บอกว่ากรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ย
ถ้าอยู่ในช่วงที่สภาพอากาศอยู่ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็
จะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศา กรุงเทพอะ
ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว เออคาดการณ์อะ
แต่นี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยก็ หกถึงแปด องศานะคะ
นครพนม เจ็ดถึงเก้า องศา ภาคใต้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคกลางก็เนี่ยประมาณ สิบสี่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ อยู่ในช่วง
คือช่วงเช้ามืดน่ะคุณอุตุอย่าหลอกเขาสิเพราะกลางวันสามสิบเจ็ดองศา

กลางวันเขาก็บอกแล้วว่าจะมีแสงแดดปกติเพื่อทำให้อุณหภูมิอุ่นขึ้น
ใช่ แล้วเขาก็บอกไปแล้วว่าอากาศหนาวจะมาเป็นระลอกระลอก ให้ร่างกายอุ่น
ใช่แต่ขอให้มาเป็นวันอย่ามาเป็นชั่วโมงนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนเปิดแอร์มากเลยครับผม
กลางคืนก็ไม่ต้องเปิดแอร์นอนค่ะพี่เปิดหน้าต่างรับลมเย็นมาเลย

เวอร์โค้ดเนี่ยอยู่เมืองนอกไว้กันหนาวแต่มาอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นเสื้อโค้ดของคนโอเวอร์
อ๋อ ก็ชื่อสมชื่อ โอเวอร์ โค้ท ใช่ เวอร์

นะครับเขาบอกว่าในรอบ สองสาม ปีนะเราไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้
ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วเหมือนแบบสมัยช่วงพี่เช้าแบบเรียนอยู่อะ

จะเป็นแบบสามเดือนเรารู้เลยว่าต้องใส่เสื้อหนาวไป
คุณคุณโตนี่คุณยังทันอากาศหนาวสามเดือนของประเทศไทย

อยู่กรุงเทพเหมือนกัน อยู่สมุทรปราการ อ๋อนะครับ

เรารู้แล้วว่าต้องใส่กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
เมื่อก่อนตุลาหนาวจนถึงประมาณเดือนอะไรคะ มกรา
ไปอีกเนาะ อ๋อเหรอคะพี่อ๋อ ถูก ไม่มีแล้ว สองสามปีที่ผ่านมาคือหนาวธันวาแป๊บเดียวแล้วก็หมดเลย เดี๋ยวนี้ไม่มี มาประมาณสองสามวัน บอกตีสามถึงหกโมงเช้า โอ้เปิดแอร์ครับ
ครับผมไข้ แต่อันนี้ดิเปิดแอร์ต้องระวังอันนี้อีกนะไข้หวัดอะ
ไข้หวัดใหญ่ระบาดหน้าหนาวครับ

ต้องฟังให้ดีแนะสวมหน้ากากอนามัย
ไอจามแพร่เชื้อไกลสามฟุต
หมายถึงว่าตัวต้นเหตุนั้นน่ะอยู่ห่างจากเราสามฟุตก็ส่งมาถึงเราได้
ถูกต้องระวังให้ดีนะครับ
รองโฆษกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
เผยคนเป็นโรคไข้หวัดใหญ่มากที่สุดในฤดูหนาวนะครับ
แพร่เชื้อโดยการไอจามแล้วก็สารคัดหลังนะฮะ

แองจี้ฮะเอาหน้ากากให้น้อง รถเม เอา ให้รถเมย์ใส่
สวมหน้ากากอนามัยจะลดการแพร่เชื้อได้ร้อยละแปดสิบนะครับ
แต่พบคนไทยปฏิบัติตามแค่ร้อยละสิบเก้าเท่านั้น
คือคนไทยร้อยคนใช้แค่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็นายแพทย์นะฮะพัทรพลเนี่ยก็บอกว่านะครับ
พบผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูหนาวของทุกปี
เนื่องจากไวรัสเป็นสาเหตุของโรค
จะเจริญเติบโตได้ดีในอากาศหนาวเย็น
โดยเชื้อโรคจะอยู่ในน้ำมูกน้ำลายเสมหะของผู้ป่วย
และจะติดต่อผ่านทางการไอจามหรือสัมผัสกับสารคัดหลั่งข้างต้นโดยตรงนะครับ

ก็อะไรที่มันเยิ้มออกมาจากร่างกายเรา
คือสารคัดหลังข้นอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ

ถูกต้องเสียวนะฮะระวังสารคัดหลังด้วย
และที่สำคัญคือไกลให้อยู่ไกลสามฟุตก็ยังเป็นนะ

เขาทำอะไรออกมามีสารคัดหลังเนี่ยสามฟุตเราก็ยังได้รับเชื้ออยู่
เดี๋ยว จากการสำรวจ
อะไรครับ อันนั้นมันอะไร อะพี่เออ อุ้ยคุณหมอสวยจัง
จากการสำรวจกลุ่มประชาชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย
ทั่วประเทศรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลจำนวน ห้าร้อยสิบสอง คน

มีผู้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเป็นหวัดดังนี้นะครับ
สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อเป็นหวัด

สวมบ้างไม่สวมบ้างอันนี้เหมือนที่พี่เหมียวบอกร้อยละ
เจ็ดสิบสี่ ถูกต้องจะ คือรำคาญมันคงร้อนอะไรอย่าง

เพื่อปิดบังหน้าไม่ให้อาบังจำได้
นะครับผม ไม่เคยสวมเลยร้อยละเจ็ด ดูดู

สูงที่สุดคือกลุ่มที่มีการศึกษาสูง

เมื่อจำแนกรายภาคเนี่ยพบว่ากลุ่มตัวอย่างภาคกลาง
ไม่เคยสวมหน้ากากอนามัยเลยมากที่สุดนะฮะ

ร้อยละสิบห้าลองลงมาคือ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

รองลงมาคือภาคเหนือร้อยละ สามสิบเอ็ด นะครับ
พวกที่อยู่ในอากาศหนาวอากาศแห้ง
แต่จริงเวลาปิดหน้ากากอนามัย

เวลาเราปิดเนี่ยมันมันก็แบบดีกับตัวเราเองมันจะช่วยให้อาจจะไม่เป็นก็ได้ คือหมายถึงว่าอย่างที่เรา
เรากำลังจะรู้สึกว่าวันนี้เรามีเชื้ออยู่ที่ร่างกายเราแล้วมันก็ไม่ต้องไปกัน
ออกไปข้างนอกก็คือกันของตัวเองไม่ต้องไปรับของคนอื่นเข้ามาอีก

แล้วหน้ากากอนามัยนี่สามารถกันได้จริงเลยไหมฮะน้องรถเมย์
โดนกระเด็นออกมาทางไหน มันจะมีลอดรูมาบ้างไหม

มันจะแบบกระเฉาะออกมาข้างล่างแล้วยังไงมันไม่ถึง

เคก็อย่าลืมนะฮะหน้าหนาวนี้ก็ระวัง
ไข้หวัดใหญ่ระบาดด้วยนะครับ
ไม่มีชื่อใช่ไหมมันก็จะมีไส้อะไรวะ

พี่ตั้งชื่อเหมือนเป็นพายุอะ
ใหญ่ไข้หวัดใหญ่กะหล่ำปี
ไม่รู้สิดูมันแบบว่าเป็นอร่อย
ไปที่ข่าวของพี่เหมียวต่อดีกว่า อยู่ดีไปไข้หวัดใหญ่กะหล่ำปี
ดูเองแล้วกันคุณผู้ชม อะไร สงสัยจะหิวข้าว เพิ่งกินมาอ้าวของฉันอยู่ไหนเนี่ย เอาไปแท็กซี่ค่ะพี่แท็กซี่

แท็กซี่คือว่าปกติแล้วแท็กซี่มิเตอร์จะมีแต่

มิเตอร์แล้วและจะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท กระทรวงคมนาคมเพิ่งจะประกาศนะคะ
ปีหน้าต้นปีหน้าเลยนะคะเริ่มต้นที่สี่สิบ
ทั้งที่แพงกว่าล่ะ รัฐมนตรีกระทรวงคณะเอ่อกระทรวงคมนาคมค่ะคุณออมสินชีวพฤกษ์เปิดเผยว่าที่ประชุมนั้นกำหนดอัตราออกมาแล้วนะคะ อยู่ต่างจังหวัด
จะให้เริ่มที่ สามสิบสอง จังหวัด แต่ว่าไม่รวมจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตเชียงใหม่ขอนแก่นสมุยสุราษฎร์อย่างเงี้ย
ทำไมไม่รวมอะ ก็เลยต้องแยกเลยอย่างเงี้ยเหรอ อันนั้นค่าครองชีพเขาสูง
ซี่ที่แบบว่าไม่ยอมรวมเยอะเลยไม่รวมเลย ครับเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
อันนี้พี่พูดเองเนื่องจากอัตราค่าโดยสารของแท็กซี่ในกลุ่มจังหวัดดังกล่าวเนี่ยนะคะถูกกำหนดไว้แล้ว

จังหวัดนะ ต่างจังหวัดค่ะต่างจังหวัดของเราไม่เหมือนเลยนะในกรุงเทพ
ทีละบาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีการ
นะฮะต่าง จังหวัดก็จะมีมาตรฐานนี้แล้วไม่ต้องแบบว่ามาก็หลังปีใหม่หน่อย
เหมาอะไรอย่างนี้เปิดมิเตอร์เลยแล้วก็จะประกาศ

ศเลยครับมีเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเอานิดนึง

รีอุบลศรีสะเกดนครราชศรีมาโอ้เยอะไป
ทุกจังหวัด ถูกต้องนะครับผมนะฮะ ก็เกือบหมดแล้ว สามสิบสอง จังหวัดแล้ว ช่วงหน้าค่ะ เกิดดราม่า
นถ่ายรูปวิว ไม่สนป้ายเตือนเลยครับ จะตก เหวอะไรกันเยอะแยะ มากมาย นี่ฮะ สักครู่ครับผมกับข่าวใส่ไข่ครับ แล้ว อันตรายเนาะแบบ เนี้ย ใช่ อะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา เล่าให้ฟังนะ คะอ้าวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะครับผม ดราม่านะครับผม จากกิ่วแม่ปานนะครับไหนเล่ามาสิ ดราม่า
นักท่องเที่ยวแห่ปีนถ่ายวิวไม่กลัวป้ายเตือนนั่นเองนะครับ
เขาบอกว่านะครับโลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจ
ประเด็นจุดถ่ายรูปเสี่ยงอันตรายบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่ง
เนื่องจากมีความไม่สบายใจที่คนส่วนใหญ่ยังคงฝ่าฝืน
ป้ายห้ามติดนะฮะป้ายห้ามที่ติดไว้
และหวั่นว่าจะเกิดอันตรายขึ้นเสียก่อนเนี่ยดูครับ
คือมีที่กั้นแต่ว่าปีนออกไปทาง
โดยกระทู้จากเว็บไซต์พันทิพย์ดอตคอมนะฮะ
โดยสมาชิกท่านหนึ่งเขาบอกว่ากิวแม่ปานห้ามปีนแต่ก็ปีน
ทำไมคนไทยจึงไม่เคารพกติกานะครับ
กระทู้ดังกล่าวเนี่ยถูกวิภาควิจารณ์เป็นอย่างมาก

ไปเที่ยวกิวแม่ปานมาครับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังจังหวัดเชียงใหม่

แต่มาเจอสภาพแบบนี้แบบเดียวกับแปลงเก๊กหวยที่เคยเป็นข่าวดังนะครับ
สำหรับ จุด ที่ไหนวะ ขอโทษค่ะที่ไหนคะ
แปะเก๊กฮวยน่าจะที่เชียงใหม่เหมือนกันนะ ไปถล่ม
ก็คืออาจจะมีป้ายเตือน ห้ามเหยียบ ห้ามไม่ให้เข้าไป
เขาก็มีแบบแปลงกั้นใช่ไหมคะคือทุกคนเขาก็ให้เราว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ย

เหมือนแบบว่ามีกล้องอินเสิร์ตฉันโดยเฉพาะ
เขาต้องเข้าไปแบบเอาหน้า เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆดอกไม้ บนต้นไม้ ถูกให้คนดูว่าอันไหนดอกเก๊กฮวยไหนหน้าเรา อันนั้นดอกเก๊กฮวยยัง
เที่ยวเนี่ยต่อคิวปีนขึ้นไปถ่ายรูปกันอย่าง ต่อคิวฮะ ใช้คำว่าต่อคิว

แต่งรูปเยอะเยอะถูกต้องนะครับทำให้เจ้าของกระทู้อดตั้งคำถามไม่ได้ว่า
หากเกิดมีคนพลัดตกลงมาเนี่ย ใครจะต้องเป็นคนรับผิด จะโทษเขาหรือเปล่า
ชอบเนื่องจากเป็นความประมาทเลินเล่อของนักท่องเที่ยวเอง
ถ้ามีป้ายเนี่ยทาง อุทยานเขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่า
แต่มันจะเกิดดราม่าไหม ถูก ใช่
ไม่แข็งแรงนู่นนี่นั่น อ่ามันจะมีดราม่าตามหลังมา
ดังนั้นเราไม่ควรฝ่าฝืนกฎง่ายเพื่อสนองภาพสวยในโลกโซเชียลของตัวเองเท่านั้น
อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่กระทู้เนี่ยเผยแพร่ออกไป
กลายเป็นวิพากษ์กระแสวิภาควิจารณ์และมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
หลายคนเนี่ยก็ได้แต่ทำใจครับกับพฤติกรรมของคนไทย
ที่จะมักจะฝ่าฝืนกฎข้อห้ามเล็กน้อย
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนั่นเอง
บางทีเขาอาจจะคิดว่าอะไม่เป็นไรหยวน

แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอันตรายขึ้นมาแล้วเนี่ย

ไม้โดนแดดโดนอะไรมันแห้ง
ใช่แล้วก็เอาหน้าแนบอย่างเดียวนะครับก็แค่เก๊กมวยธรรมดา
เห็นดาราบางคนถ่ายรูปเดียวแต่ใช้เวลาแต่งสามชั่วโมงลง

เอาเหรอ เพราะว่าภาพพวกนั้นเป็นภาพมีลิขสิทธิ์ เอาเห รอ อ๋อก็ต้องเช็คก่อนหมายว่าละเมิดลิขสิทธิ์ใช่คือตอนนี้ประเทศจีนเขาไปไปผลิตขึ้นมา คล้ายกับทางการ์ตูนแอนิเมชันที่โด่งดังของญี่ปุ่น ค่ะ
คล้ายแต่ยังไม่ใช่ อะไรพวกนี้เหรอ ยังไม่ใช่ก็คือว่าถ่าย สมมุติว่าผมถ่ายพี่เหมียวรูปนี้ปุ๊บ แอปพลิเคชัน อะเอาไปลง

เออมันก็เลยไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ครับ
อุ้ยตากล้องถึงขนาดกับมือไม้สั่นมือไม้
สั่นปล่อยกล้องทิ้งหมดเลยดูสิ
เรื่องคลิปไว้ใจผมครับผม เอาเอาเอา

คณะศัลยแพทย์ในชิลีประสบความสำเร็จ
ในการคิดค้นกระบวนการผ่าตัดแบบใหม่
โดยการใช้แม่เหล็กนอกร่างกายคนไข้
หลังจากนี้ต่อไปเราไม่ต้องเจ็บป่วยมากมาย

ทำให้ไม่ต้องเจาะเข้าไปในร่างกายนะคะ
คือเขาจะใช้วิธีการผ่าตัดแบบใหม่
คือใช้การสอดอุปกรณ์ที่มีปลาย
สำหรับหนีบจับเข้าไปในร่างกายคนไข้
จากนั้นก็จะใช้แม่เหล็กควบคุมอุปกรณ์ดังกล่าว
และอวัยวะที่จะได้รับการผ่าตัดจากข้างนอกนะ
ทำให้ศัลยแพทย์สามารถควบคุมและดำเนินการผ่าตัดได้
กล้องที่ติดตั้งอยู่ภายใน

แล้วก็คล่องตัวมากกว่าการส่องกล้องผ่าตัดอีกนะคะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่เลยที่
ก็คือเขาจะมีเขาจะมีกล้องให้ดูคือ

แต่คงเล็กมากแต่ว่าวิธีการคือ

แล้วก็คือเลื่อนตามที่มันมีแม่เหล็กด้านใน
เราก็สามารถที่จะดูได้บริเวณที่กว้างขึ้น

อะไรแบบนั้น แต่คลอดลูกไม่น่าได้

แรงแล้วล่ะคลอดลูกแม่เหล็กคงไม่

เดี๋ยวเขาจะเอาเทคนิคการผ่าตัดแบบใหม่
ที่นายนาบาโร่คิดค้นเนี่ย
ก็เอาเข้าไปเปิดตลาด

แล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นเทคนิคใหม่ที่เข้าตลาดได้หรือเปล่า

นวัตกรรมแห่งปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะ

ประเทศที่ไม่นึกเลยนะว่าจะเจริญก้าวหน้าทางวิชาการ
คือนายแพทย์เป็นศัลยแพทย์ของชิลี

ดิฉันเนี่ยวาดรูปเป็นงานอดิเรก
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะขายหรืออะไรนะฮะ

จบเรื่องการวาดรูปแล้วจะขายไม่มี

ภาพเขียนที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

รวมมูลค่า หกร้อยหกสิบสาม ล้านหยวน

ประมูล โอ้โห สามพัน

มีจำนวนดังนี้ค่ะภาพแรกคือภาพ

พระราชาขี้เมาที่กลับมาบนหลังม้าให้

คนละแบบนะคะพี่คะ ของเหรินเหรินฟ้า

นี่ทุบสถิตินะฮะ

มีชีวิตอยู่เมื่อปีคศ
ตอนนั้นเรายังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยนะ

สองศูนย์หนึ่งหกอะ นั่นตั้งแต่หนึ่งสาม โอ้แปดร้อยกว่าปีเหรอฮะ

ปลื้มใจตัวเชาๆมากนะ ต่อ ครับผม ฮะ

เป็นภาพ
เป็นตกอยู่ในมือของชาวเยอรมันนะครับ
มาซื้อไปในราคา สี่สิบห้า ล้านเหรียญฮ่องกง

อีกภาพหนึ่งตัดราคากันอย่างดุเดือดค่ะ
ก็มีเมื่อกี้เมื่อกี้๑๕๐๐ล้านบาทใช่ไหม

พวกนี้เขาประมูลแล้วเขาจะมี

หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องฮวงจุ้ยหรือเปล่า

ล้านบาทภาพสุดท้าย

แต่ต้องเป็นศิลปินแบบชาวจีน
มีทั้งมีทั้งเก่ามาก

หลังเรียกว่าอะไรนะ

เขาดูกันออกสิคุณเขาก็ไม่โง่เหมือนเราไง
อ๋อโอเคไม่น่าเชื่อนะว่าพวกเรา

ฉันก็ดูไม่ออก พี่เช้าเช้าพี่เช้าเช้า

ไม่ใช่ หมายถึงในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณแต่งงานมีลูก คิดอะไรคะอ๋อคิดคิดสินะรถเมย์คิด

เขาบอกมาช่วงหน้าสักครู่เดียวคุณผู้ชม
แต่ส่วนผมเนี่ยไม่ต้องเก็บ พี่ปล่อยทุกวันนะ สนับสนุนโดย
New Innova Crysta ปลาหมึกแท้
เต่าทอง อร่อยทั้งชนิดเส้น บดเต็มตัว

เตรียมเก็บสเปิร์มฝากธนาคารไว้ อืม
หนุ่มบอยพิษนุครับแจงยังไม่คิดเรื่องแต่งงานครับคุณผู้ชมครับ

หลังโพสต์ภาพเปิดตัวแฟนสาวคุณแพทย์สุปรียา
ที่คบหาดูใจกันกว่า เก้า ปีนะ

ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรักสักเท่าไหร่
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัว

เพราะว่าเป็นวันเกิดของเขาก็อยากจะโวยพรให้
ส่วนที่มีคนเห็นเขาเนี่ยไปตัดชุดนั้นเนี่ย

เขาไปลองชุดเพื่อนเจ้าสาวให้กับน้องอีพุทธิดา

อยากให้บ้านเนี่ยกำลังสร้างอยู่เสร็จก่อนนะครับ

หากมีข่าวดีเมื่อไหร่จะจัดงานเล็กไม่ใหญ่โต

ด้วยความที่อายุเริ่มเยอะแล้วก็กลัวอนาคต

ก็เลยคิดว่าไปฝากสเปิร์มไว้ที่ธนาคารดีกว่าครับ
ได้ดอกเบี้ยไหมไม่ได้ฮะนะครับผม
ไม่มีงอกออกมาอีกนะพี่ ต้องได้สิ ไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขา

ไปไปเถอะไปเถอะไป
พี่เหมียวเป็นเจ้าของธนาคารพี่เหมียวจะจ่ายไงฮะผม
จ่ายสเปิร์มเพิ่มคุณอีกสามตัวครับเนี่ยเหรอฮะ

ไม่น่าจะดีค่ะไม่เอาไม่เอา

บางตัวอาจจะไม่แข็งแรง ทำไมคุณรู้เรื่องนี้ดีจังเลย
เว้ยคุณรู้เรื่องนี้ดีจังเลยจ้ะ

จริงป่ะ นี่พูดจริงป่ะเนี่ย พูดจริงครับเพราะว่ามดลูกเก่ามากครับตอนนี้
ครับผมก็ ส่วนใหญ่เราจะเห็นผู้หญิงทำรู้ป่ะ
แต่ไม่ค่อยได้เห็นผู้ชายเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายทำหรือเปล่าเน
ผู้ชายก็มีบ้างแต่ว่า พี่หอมไปฝากจริงใช่ไหม?
พี่หอมไปฝากจริงเพราะว่าตอนนี้พี่หอมเขาก็เริ่มอายุเยอะไง
เขาก็กลัวว่าไข่เขาไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้ นะครับผมื อ มเอาเอาเอา

โดนมองเป็นคนแรงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น พูดตรง
เป็นคนพูดตรง เขาบอกเขารู้ตัวเลยว่าเขาหน้าดุ
เขาเป็นคนตรงๆใช่ไหม เป็นลูกสาวเขาเลยเขาบอกนี่คือลูกสาวเขา คือ ทำอะไรก็ถูกใจคุณแม่เอาง่าย ลูกสาวหมายถึงว่าในเหมือนเขาเลย ตะขาบใส่ปากกันเลย อ่า ปันปันทำอะไรคุณแม่เลิฟคุณแม่ปลื้ม อะปันปันสุทัตตาไม่ใส่ใจคนม
องว่าเป็นคนแรงบอกแค่เป็นคนพูดตรง เรื่องหัวใจยังว่างหรือไม่นั้นต้องลองจีบน้องบอกงี้ ถ้า เป็นไงล่ะ ครับ เออ แม่ ครับผม นี่คือน้องส่งสารออกรบแล้วนะฮะ ท้าทายอำนาจมันมาก ไอ้ใหญ่อะเอ้าเขาบอกว่าถ้า เอ่ย อย่าว่า พี่เชาไม่เตือน
ถ้าเอ่ยชื่อของนางเอกสาวปันเนี่ย
เชื่อว่าทุกคนจะต้องนึกถึงฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดง
เขาบอกว่าอินเนอร์มาเต็มมากสำหรับสาวคนนี้

หลายคนมองว่าสาวปันเป็นคนแรงเพราะ
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมีข่าวดราม่าสนั่นวงการมาแล้ว
ครับ เป็นแฮชแท็กที่ติดปากมากช่วงนั้น

โดยล่าสุดสาวปันได้ออกมาเผยว่า

จริงแล้วก็แรงเป็นเรื่องไปนะคะ
เพราะว่านิสัยส่วนตัวเป็นคนพูดตรง
แล้วถ้าการพูดตรงคือแรงก็คงเป็นคนแรง
บวกกับถ้าทำหน้านิ่งๆแล้ว ไม่ยิ้ม เป็นไง ฮะ

ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคนขี้วีนไปอีก

ใครจะคิดยังไงหรือว่าพูดถึงเรายังไง
ก็คงต้องปล่อยไปไม่ได้หยิบมาใส่ใจนะคะ

Puppy love แบบคนอื่นเขาเหมือนกันนั่นแหละ
ตั้งแต่มสองเป็นคนแรง
เลยมีความรักไวเขาก็ตอบของเขาชัดเจน

มีความรักเร็วแต่กับคนที่ใช้
ข้าวหม้อแกงอยู่เลย จริงเหรอ

ข้าวมันแกงโอ้โหทำไมไม่เล่นเฟอร์บี้เล่นเกมบอยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
บ้านจนบ้านจน กระโดดหนังยางอยู่ค่ะหนูตอนนั้นอะ
ดไม่ขึ้นวะ โอ้โห
แต่กับคนที่ใช้คำว่าแฟนคนแรก

คบกันมาสามปีซึ่งพี่มาชก็เป็นคนดีมาก
เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด เป็นคนแรก
เขาใช้คำว่าแฟนคนแรกกับคุณมาร์ช

Puppy love แบบนั้นน่ะ จริงเหรอถือว่าเป็นอุบัติเหตุ โอ้ ฉันก็อยากแรงบ้างเออเอาเอาเอา สามสี่ครั้งอุบัติเหตุ เดี๋ยว เดี๋ยว ชนแล้วถอย

เจ๊ เสียศูนย์หมดแล้วเนี่ย ชน

ข่าวต่อไปลำบากมากค่ะคุณ
คุณมาร์ชเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย

ลองเข้ามาจีบได้นะคะ ประกาศสงครามแล้วครับโห
ของเราสั้นครับปั้นจันปรมะอัปเดตหัวใจ
เขามีแฟนเป็นคนนอกวงการนะคะปั้นจันทร์

และตอนนี้ไม่รับถ่ายเซ็กซี่แล้ว
งด เออเพราะว่าเกรงใจทางบ้านฝ่ายหญิงและ ครอบครัวโอ้โถ
กติแล้วอันนี้ต้องเป็นผู้หญิงพูดนะไม่ถ่ายเซ็กซี่ ปั้นจัน ใช่อันนี้เป็นฝ่ายชาย โลกสมัยนี้เริ่มกลับกันนะคะ ฉันไม่นึกเลยว่าฉันแก่จะ ไม่แต่ปั้นจันเขาเขาถ่ายทางนี้แล้ว
หุ่นมันดีหุ่นดีหุ่นน้องเขาดีไม่ใช่มันไม่เอานะ นี่แน่ๆตอนนี้นะคะ confirm กันเลยนะคะจะไม่ หน้าตาด้วย
ไม่ถ่ายอีกแน่นอนเพราะว่าเกรงใจสาวนอกวงการที่คุยกันอยู่เป็นประเด็นหลัก
อีกทั้งช่วงนี้ให้เด็กรุ่นใหม่เขาทำไป

บอกว่าถ่ายไว้ตั้งนานแล้วนะภาพที่เห็นเนี่ย
ที่เราเห็นนั้นนะฮะจำได้ว่าปกสุดท้ายของอะไร
ว่ายน้ำมันไม่มีแล้วฮะถ้าเป็นบอดี้ด้านบนก็มีอยู่ดี

อะไรอย่างเงี้ย โอเค
จ้าขอให้ความรักสุขสดชื่นสมหวังไป
อาจจะเห็นท่อนบนนะของปั้นจันทร์อย่างเดียวช่วงนี้

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมท็อกทะลุดาวคืนนี้สี่ทุ่มนี่อย่าลืมเลยนะคะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคุณก้องห้วยไร่มา
อาจารย์ลักษณ์เจอแวบแรกเข้าไปเปรี้ยงเนี่ยฟันทงเลย
ร้อยล้านวิวอะเพลงเขาอะคู่คลองอะ
อาจารย์ลักษณ์ฟันทงบอกว่าเขาคือร่างทรงแห่งจิตวิญญาณนาคาราช
มีเสน่ห์มากทั้งหญิงแท้หญิงเทียมต้องเข้าหา

อาจารย์ลักษณ์ฟันทงมาแบบนี้เลยอะ
แล้วก็ถึงขนาดกับถอดสร้อยพระกิ่งที่อาจารย์ลักษณ์ห่วงมาก

และที่สำคัญคือที่มาของเพลงนี้
คุณก้องจะไม่ยอมแต่งตอนแรก

นอนไม่ได้ถูกต้อง

พรุ่งนี้เราก็ยังพบกันเหมือนเดิมสามคนนี่แหละ
สุดยอดอะ อยากให้ทางนู้นพัด อยู่ครบทั้งอาทิตย์เลยนะตัวเธอ
ปอร์ตหายทั้งแก๊งเลยอะ ไปไปไปวันนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชม สวัสดีครับพรุ่งนี้เขาอีกแล้ว